ลีกครับในนัดวันศุกร์ก็มีแข่งขันเหมือนกันนะครับ
สุโขทัยนั้นหยุดสถิติไม่แพ้ใครในบ้านแล้ว
หลังจากที่เจอเชียงรายบุกไปชนะถึงจิตเลยครับ

เกมผ่านไปไม่ถึงสามนาที

เชียงรายเนี่ยบุกนำหนึ่งศูนย์ครับ
วิเลียมเอลิเก้วิ่งไปกดดันทางนรงฤทธิบุญสุขครับ

ทำให้สกัดบอลผิดเหลี่ยมเข้าประตูตัวเองครับ

และพอเจอกดดันพยายามจะกระดก
ไม่แน่ใจว่าจะให้ประตูหรือว่าจะกระดกออกหลังไปนะครับ

แต่สุโขทัยครับมาตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่ง
จากความเด็ดขาดของจอนบาโจ้ครับ

ฝีเท้ายังคงรักษามาตรฐานเป็นขวัญใจของ สุโขทัยนะครับ
จนถึงณวันนี้หลายทีมก็สนใจในตัวเขาเหมือนกันครับ
ครึ่งหลังครับ สนุกในช่วงท้าย

จากจังหวะที่วิเลียมเอริเก้พาบอลลุยถึงเส้นหลัง
ก่อนจะปาดให้กับทางกฤษณะเกษมกุลวิไลนะครับ
ตัวสำรองอดีตเด็กเก่าของสุโขทัยนี่แหละครับ

และนาทีเก้าสิบเชียงรายครับหนีเป็น สาม หนึ่ง

เอริเก้ได้บอลไต่เส้นแล้วเปิดเสาสองให้กับเบียโรซิมา
ทดเจ็บครับสุโขทัยไล่มาจากฟรีคลิกของจอนบาโจ้อีกหนึ่งลูก
แต่ว่าไล่ไม่ทันครับจบเกมเชียงรายบุกชนะสาม
สอง สุโขทัยก็เลยแพ้เป็นนัดแรกของฤดูกาลนะครับ
ส่วนเชียงรายขึ้นมาอยู่ที่สองชั่วคราวครับ

แข่งมากกว่าบุรีรำอันดับสามที่มีสิบหกแต้มอยู่สองนัด
สุโขทัยนะครับอยู่อันดับเก้าเท่าเดิม

ที่น่าสนใจ สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีครับ
พีทีระยองจะพบกับเมืองทองยูเนเต็ด
โมงเย็นครับมีสมุทรปราการซิตี้เจอกับชัยนาธ
เกมนี้ทางโคชโตยกุญซือทีมชาติไทยจะไปชมเกมด้วย
แล้วก็สองทุ่มการท่าเรือเจอกับสุพรรณบุรี
ส่วนฟุตซอลไทยลีกวันนี้มีเตะกันสี่คู่นะครับ
นาทีสามสิบนาทีมีสองคู่
ห้องเย็นท่าข้ามเจอกับการท่าเรือ
แล้วก็ศรีสะเกดเจอกับพีทีบูเวฟชนบุรีนะครับ
จะมีการถ่ายทอดนะครับวันนี้สองคู่ตามโปรแกรมครับ